ขยับไปที่จังหวัดนนทบุรีมีเหตุสถานสะเทือนหัวใจเกิดขึ้นก่อน
คุณแม่ท่านหนึ่งกำลังจะไปหาสามีแต่เป็นสามีใหม่นะพาลูกชาย
ด้วยยังตัวกระเปี๊ยกอยู่เลยยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลยพา
ลูกชายไปด้วยแต่ระหว่างที่เดินจะไปหาพ่อใหม่ ลูกชายบอก
หิวหิวข้าวหิวข้าวทำไงอะแม่เดินพาเข้าไปร้านสะดวกซื้อ
แม่ไปขโมยขนมปังขโมยเยลลี่ขโมยน้ำอัดลม
บาทถูกมากแต่นั่นคือการขโมย
สุดท้ายแล้วเรื่องควรจะจบด้วยความรันทดใจเศร้าใจน่าเห็นใจใช่ไหม
ยากจนแต่ปรากฏกลายเป็นคดีอาญา
เพราะแม่ไปคว้ามีดแทงผู้จัดการร้านเลือดสาดเอวแทบขาดอะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ดูจากภาพกล้องวงจรปิดก่อน
นี่พนักงานเห็นแล้วเห็นแล้วว่าอันนี้ตอนแทงนะย้อนใหม่
ย้อนไปตอนตั้งแต่เดินเข้ามาพร้อมกับลูกชาย
เดินเข้ามาพร้อมกับลูกชายลูกชายเดินนำ
คุณแม่ก็เดินไปต่างคนต่างแยกกันเดิน
แต่ระหว่างที่ลูกชายเลือกซื้อของซึ่งไม่มีตังค์ดูของ
แต่แม่หยิบของฮะแม่หยิบของใส่ถุงผ้า
หยิบไปหยิบมากำลังจะออกแล้วล่ะเหมือนไม่ได้ซื้ออะไร
พนักงานคนนี้คือพนักงานเขาเห็นเห็นก่อนแล้วเขาขอตรวจ
อะไรไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไร พี่หนูขอดูนี่ไงพี่
พี่เอาขนมปังไปเอาเยลลี่ไปเอาน้ำอารมณ์ไปนี่พี่ขโมยนะ
ฉันไม่ได้ขโมยพี่ขอเราคุยกันคุยเหมือนโต้เถียงกัน
แต่ฝ่ายแม่เนี่ยเป็นฝ่ายลุกเข้าไปลุกเข้าไปเหมือนจะขอความเห็นใจ
แต่พนักงานเขาต้องทำตามหน้าที่ดังนั้น เนี่ยเขาปรีถอยออกมานะ อ๋อ
เขาถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนแล้วรีบลุดออกมา
ไปแจ้งเรื่องนี้กับผู้จัดการร้านสุดท้ายผู้จัดการร้านกดปุ่มล็อกประตูค่ะ
เพราะฉะนั้นใครออกไม่ได้นะ กดปุ่มล็อกประตู
แล้วผู้จัดการร้านเดินออกมาให้ลูกค้าคนที่ไม่เกี่ยวออกไปก่อน
ให้ลูกชายของคนก่อเหตุออกไปก่อนลูกชายวิ่งหน้าตั้งเลย
รีบกลับไปเพราะแม่สั่งไว้พอออกไปได้รีบวิ่งหน้าตั้งกลับไป
ผู้จัดการร้านขอตรวจมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามีการขโมยของขโมยอะไรบ้าง
อย่างที่บอกไปขโมยขนมปัง น้ำอารมณ์แล้วก็เยลลี่ห้าสิบเก้าบาท
มูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่จะกี่บาทมันก็คือ

ไปมาระหว่างที่กำลังมีการสอบสวนสอบไปสอบมา

โดนมีดอะมันรุนแรงจริงเข้าเสื้อเข้าเนื้อเลยอะ
ขออภัยนะฮะแทบจะเข้าไปตัวไอ้เสื้อชั้นใน ค่ะ
แบบนี้เลยเลือดโชคกายเลยครับเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิด
ผู้หญิงคนที่ก่อเหตุคือสุธารินเป็นคุณแม่วัยสามสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์นี้บิ๊กซีมินิมาตรหมู่บ้าน
พฤกษา ยี่สิบหก ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
เกิดจริงเนี่ยช่วงปลายปี
ที่ผ่านมาก็คือ ยี่สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมา
ประมาณสักห้าโมงเย็น แจ้งตำรวจ
ตำรวจภูทรบางแม่นางเป็นตำรวจท้องที่
ขยายผลสืบสวนขยายผลสืบสวนขยายผล
จนรู้ว่าคุณแม่คนนี้คือใคร

ที่บ้านพักสุดท้ายแล้วก็สามารถจับตัวดำเนินคดีได้

พ่อเลี้ยงงงไอ้พ่อใหม่งงเลยเอ้า
เหตุตั้งแต่เมื่อไหร่ปลายปีที่แล้ว โดนฮะโดนจับกลุ่มดำเนินคดีกับเหตุการณ์ครั้ง
ดังกล่าวนี้นะฮะก็แจ้งข้อแต่แต่เออใจเย็นนะท่านผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ต่อตำรวจ
เลยเหรอพี่ อืมดูจากพฤติการเนี่ยเท่าที่เคยคุยกับตำรวจมาเนี่ย
ต้องดูด้วยว่าใช้มีดโอเค
พยายามฆ่าคือมันเหมือนมีความตั้งใจต้องการเตรียมการไหม ผมมีความรู้น้อยเรื่องกฎหมาย พยายามฆ่า

มาดูเรื่องของอาวุธมาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บ
คือถ้าเกิดว่าเจ็บแค่ลักษณะคือไม่ได้ลึกไหมคะ

แล้วจุดที่ที่แทงเนี่ยก็ไม่ใช่จุดตายอย่างเช่นถ้าคออย่างนี้พยายามฆ่าได้นะ

มีดผลไม้เอามาจากไหนไม่ได้พกมาเอง
แต่เป็นมีดที่อยู่ในร้านสะดวกซื้ออันนี้ไม่ได้ช่วยกัน
แต่อยากจะ สงสาร
กับเหตุการณ์นี้ก็สงสารเขาเพราะเขาก็ยากจน
แต่เขาเป็นคนขโมยคนขโมยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของขโมยเรื่องของพกพาอาวุธมีดเข้าใจ
แต่ว่าตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเข้าไปด้วยนะครับ
ก็เลยกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมกำลังมองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะฮะ
สพบังแม่นางใช่ไหม บางแม่นางนนทบุรี
แต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องมีการทำสำนวนส่งไปที่อายการ
อายการอาจจะตีกลับมา อาจจะตีกลับมาให้แจ้งข้อกล่าวหาใหม่ก็เป็นไปได้ ท่านจะดูนะ